คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าถ้าใครตื่นเช้านะคุณจะได้สัมผัสกับอากาศดีลมเย็น
ค่ะนอนเช้า เราเล่นนะคะตื่นเช้าค่ะก็เลยเจอกับอากาศหนาว
เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนหมดไปแล้วลมหนาวพัดมาแล้ว

รู้ก่อนร้อนหนาวสนับ

ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อน
ใช้ยา สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะพบกับช่วงนี้สวัสดีค่ะ

สุด สิบถึงสิบสอง องศาในข

เล็กน้อยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร

พื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ

วันร้อนหน่อยภาพรวมถือว่าอากาศ

ใช่คลองค่ะแต่เป็นที่จอดรถ

นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ